อย่างที่เกิดไว้ค่ะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์

เป็นคลิปของหญิงสาวคนหนึ่งนอนร้องไห้
โดยมีผู้ชายเอามือปิดปากเอาไว้แล้วเธอก็เหมือนจะไม่มีแรงสู้
เธอโพสต์เอาไว้นะคะว่าเธอถูกซ้อมจนน่วม
คลิปนี้พอมีการเอามาแชร์เนี่ยคนโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงเลยนะคะ
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์กันก่อนเลยค่ะ ปล่อยกู ปล่อย ปล่อย มึงเสียงดังอ้ำมึงเกรงใจคนอื่นบ้าง มึงพูดดีนะกูมึงทำกู กูว่าจะเออปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อย กูปล่อยกู มึงไม่เกรงใจคนอื่นบ้างอะ ตบหน้ากูอะ ไม่ชอบ ไม่ใช่มึงเกรงใจคนอื่นมึงเดี๋ยวเขาหลับ
นี่ไงพอดูคลิปนี่คือก็รู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงถูกกระทำมานะคะ
เป็นคลิปเผยนาทีแฟนเก่าบุกบีบคอแล้วก็ปิดปากเธอค่ะ
จากการที่พยายามจะไปขอคืนดีกันแต่ไม่สำเร็จนะคะ ในคลิปจะ
มาทำถึงห้องเตรียมตัวมีมากกว่านี้แน่นอน
กระทืบต่อยอัดที่แขนขาและท้องหลัง
บีบคอระรานไม่เลิก
กระทืบท้องเข้ามาได้ไงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เรียกร้องให้ตัวเธอคบกับผู้ชายคนนี้ต่อ
แต่ตัวผู้ชายก็มีคนอื่นอยู่เป็นได้แค่เพื่อน
ซึ่งคลิปนี้ค่ะเลยมีชาวเน็ตเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อกันอย่างหนักเลยนะคะ
บอกว่าอยากจะชี้แจงเรื่องคือตัวเองเลิกกับแฟนเก่า
คือผู้หญิงคนนี้ได้สองเดือนแล้วแต่ก็ไปมาหาสู่กันอยู่
ต่างคนต่างมีแฟนใหม่ ตอนเกิดเหตุตัวเองกลับมาเอาของที่ลืมไว้และตอนนั้นเมามาก
รับว่ามีปากเสียงกันและอารมณ์ร้อนทำอะไรไปก็จำไม่ได้ด้วย
รู้ตัวอีกทีก็อยู่โรงพยาบาล ตอนขอโทษและยอมรับผิดทุกอย่าง
แล้วก็ขอโทษทางครอบครัวของฝ่ายหญิงไปแล้วโดยสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ